คุณผู้ชมมาดูเรื่องเตือนภัยกันหน่อย
คราวนี้ค่ะมันเกิดขึ้นที่ขอนแก่น
เธอเธอคือผู้เสียหายนักศึกษาสาว
ภาวะค่ะเพราะว่าเอามือถือไปซ่อม
แล้วมันมีแอปพลิเคชันมหาภัยอยู่ในเครื่อง

เพราะว่าแอปนั้นอาจจะทำให้มือถือของเธอกลายเป็นกล้องวงจรปิด

สมมุติผมเป็นคนควบคุมกล้องวงจรปิดจากมือถือของคุณ
ฉันถืออยู่เกิดดิฉันใส่กระเป๋าเสื้อ

แล้วคุณไปอาบน้ำอย่างนี้ผมก็เห็นสิ ใช่
ผมก็สามารถดูผ่านกล้องวงจรปิดจากแอป แอปนี้เลย
แล้วแอปนี้มันไม่ได้อยู่ที่แบบหน้าจอนะ
คือเขาเอาไปซ่อนอยู่ในโฟลเดอร์ในมือถืออีกอะค่ะ
แล้วที่สำคัญมีผู้ชายไลน์มาหาเธอเพียบเลย
เพราะว่าไลน์เธอไปเด้งอยู่ในกลุ่มรับงานขอนแก่น

ผู้ชายก็ไลน์มาถามว่าน้องรับงานหรือเปล่า
เอาตรงก็คือน้องขายตัวหรือเปล่าใช่ไหม
ทีนี้ค่อยเล่าไปละกันเรื่องนี้มันคืออะไร
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปเจอกับผู้เสียหาย

เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งอยู่ในจังหวัดขอนแก่นนี่แหละค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบหกมีนาเนี่ย
เอาโทรศัพท์มือถือของเธอไปซ่อมที่ร้าน

แล้วตอนเย็นนั้นก็ไปรับเครื่องกลับมา
ตอนแรกตกลงค่าซ่อมกันพันห้า

อาการมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ
แต่เจ้าของร้านบอกว่าคือเหมือนกับซ่อมไม่ได้
แต่ไหนเปิดเครื่องซ่อมแล้วต้องจ่ายมานะ
ไม่ใช่๑๕๐๐เป็นการจ่ายเจ็ดร้อยบาท

แต่มาไล่เปิดดูแต่ละโฟลเดอร์ที่มีแอปพลิเคชันของเธออยู่
แอปนี้ค่ะมันเป็นแอปแปลก
ติดตั้งมาในมือถือแล้วแอปนี้เนี่ยนะ
สามารถทำให้โทรศัพท์ของเธอกลายเป็นกล้องวงจรปิด
แล้วก็ควบคุมหรือว่าดูภาพได้จากมือถือเครื่องอื่น
แต่ก็ไปดูว่าเอ๊ะไอ้มือถือเครื่องอื่นอะ

ปรากฏว่าเป็นอีเมลของเจ้าของร้านซ่อมโทรศัพท์นั่นแหละ
แล้วหลังจากนั้นเธอบอกว่ามีไลน์เด้งมา สี่ห้า คน
คือทักมาในไลน์ส่วนตัวของเธอถามว่ารับงานไหม
แล้วก็มีผู้ชายติดต่อมาแบบนี้อีกค่ะ

เธอก็เลยถามคนที่ติดต่อมานะ
โทษนะคะเอาไอดีไลน์ของเรามาจากไหนเหรอ
ซึ่งทางปลายทางผู้ชายเขาก็ตอบมาบอกว่า

ใช่ก็เนี่ยเอามาจากกลุ่มปิดที่ชื่อว่ารับงานขอนแก่นไง
แต่กลุ่มนี้คุณมันเป็นกลุ่มรับงานขายบริการนะคะ

หนูขอเว็บไซต์หนูขออะไรได้ไหมคะอะไรอย่างนี้
ผู้ชายคนนี้ก็บอกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันคือตอบอ้อมแอ้มไป

อยากให้ฟังเสียงผู้เสียหายค่ะให้เธอเล่าดีกว่า
คือมันจะสามารถที่จะดูเราได้ก็ต่อเมื่อเราเปิดกล้องของเราที่เป็นตัวกล้องวงจรปิด
แล้วมันจะไปเด้งแจ้งเตือนกับอีกเครื่องว่าเราเปิดใช้งาน
เสร็จแล้วแต่เราไม่รู้นะเขาว่าเขากำลังดูเราอยู่อะไรประมาณนี้
เขาก็จะแบบสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลัง
หนูก็คิดว่าอันตรายนะคะถ้าสมมุติเราไม่รู้แล้วแบบเราไม่รู้แอปนี้
แล้วเหมือนถ้าสมมุติเรากำลังแบบโป๊อยู่อย่างนี้
แล้วเรากดเข้าไปเข้าพอดีแล้วมันแจ้งเตือนกับอีกเครื่องนึงอย่างนี้
เขาก็สามารถที่จะเห็นเราได้แล้วเราแบบไม่ได้ทันตั้งตัวอะไรอย่างนี้
แต่ถามว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่เข้าไปมันอันตรายมันสามารถดูได้ไหม

นี่เธอแคปทุกอย่างเป็นหลักฐานหมดเลยนะคุณ
แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจทีนี้ตำรวจก็เลยไปเรียก
เจ้าของร้านซ่อมโทรศัพท์มาสอบปากคำ

เออคือแอปนี้มันน่าจะเกิดจากไวรัสมั้ง

แล้วอีเมลที่ลงทะเบียนทำไมเป็นอีเมลเจ้าของร้านล่ะ

แล้วก็กรอกอีเมลผมมันได้เหรอ?
แล้วลูกค้าคนไหนจะเอาไปกดเล่นล่ะ
ก็ใช่ไงนี่แหละแต่พอตำรวจสอบปากคำแล้วเนี่ย
ตำรวจก็ปล่อยตัวเจ้าของร้านไป
บอกว่าตอนนี้รู้สึกไม่สบายใจเลย
เพราะว่าคำให้การของทางฝั่งเจ้าของร้าน
มันดูไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย
เจ้าหน้าที่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
แต่เธอบอกว่าเธออยากโพสต์เรื่องนี้ค่ะ
เพื่อเตือนภัยก็เลยแคปทุกแชทเลย
แล้วก็บอกว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครอีกนะคะ